สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรประเมินนะครับว่า
ภัยแล้งปีนี้จะส่งผลกระทบต่อภาคการเกษตร
มูลค่าความเสียหายกว่า หกหมื่น ล้านบาท
และจะเห็นผลได้ชัดในช่วงเดือนเมษายนนี้
ครับ การคาดการณ์ล่าสุดนะครับ
สถานการณ์ภัยแล้งในหลายพื้นที่ที่รุนแรงมากกว่าปีที่ผ่านมา
ทำให้สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรหรือว่าสสก.
ประเมินว่าจะมีพื้นที่ทางการเกษตรได้รับผลกระทบกว่า สองล้านแปดแสนหกหมื่น ไร่
เกษตรกรจะเดือดร้อนประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเอ็ด นาย
และสร้างความเสียหายไม่น้อยกว่า หกหมื่นสองพัน ล้านบาท
นายภูมิศักดิ์ราศีผู้อำนวยการศูนย์ติดตามและพยากรณ์เศรษฐกิจการเกษตรสสก.
คาดการณ์ว่าภัยแล้งจะยาวนานไปถึงเดือนมิถุนายน
เกษตรกรต้องปรับตัวปลูกพืชทางเลือก หรือว่าหารายได้นอกภาคการเกษตรทดแทน
โดยปัญหาภัยแล้งที่ยาวนานส่งผลให้เกษตรกรนั้นมีภาระหนี้สิน
ซึ่งก็จะเห็นผลกระทบชัดเจนในเดือนเมษายน เนื่องจากว่าเป็นช่วงเก็บเกี่ยวนะครับ
ส่วนมาตรการช่วยเหลือภาครัฐทั้ง แปด มาตรการมองว่าจะบรรเทาความเดือดร้อนได้
จากการสนับสนุนให้ปลูกพืชน้ำน้อย การแปรรูปสินค้าการเกษตร
และการขยายเวลาในการชำระหนี้สินของเกษตรกร
สำหรับการจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรนะครับที่เดือดร้อนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวงเงิน สามพันสองร้อยสิบสี่ ล้านบาท
รายละไม่เกิน สามสิบ ไร่ รัฐบาลจ่ายเงินช่วยเหลือสำหรับเกษตรกรผู้ปลูกข้าว หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม บาทต่อไร่
พืชไร่นะครับจ่ายเงิน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาทต่อไร่ และพืชอื่นๆ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทต่อไร่
ส่วนเรื่องของการทำประกันพืชผลนั้นก็มีความจำเป็นอย่างมากนะครับ แต่การจ่ายเงินประกันต้องเร็วขึ้น
เพราะปัจจุบันจะจ่ายเมื่อมีการประกาศเป็นพื้นที่ภัยพิบัติเท่านั้น
ทำให้ชาวไร่ชาวนาชาวสวนนั้นก็เดือดร้อน และความช่วยเหลือก็ล่าช้าเกินไปครับ